มาดูกันต่อค่ะของเบลล่าเลยดีกว่าค่ะ

นี่ก็คอนเฟรกต์อันใหม่นะคะ

แล้วค่ะ ก็ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณทุกสินค้าทุกตัวแหละค่ะที่เข้ามา
ก็เดี๋ยวจะมีมาอีกค่ะที่ยังไม่ได้เห็นกันค่ะ

ใจเหมือนกันค่ะก็จะมีทั้งตัวเก่าตัวใหม่แหละค่ะสาธุ ก็เออก็
ยังอยากให้เป็นอย่างนั้นแหละค่ะแต่ว่าก็เบลไม่ได้

กัน

ล่านะคะดิฉันรำคาญอีป้าข้างเนี่ย

มีพรีเซนเตอร์สิบตัวที่สำคัญความรักปังมาก

คุณแม่กับเนี่ยพี่เวียเขานักไปทำบุญ

ซึ่งจริงแล้วเบลก็คิดว่ามันเป็นเรื่องของแบบพรมลิขิต
ฟังเรื่องปีใหม่ที่ไปทำบุญกับพี่เวียกันค่ะ
ใจ ดีใจมากเลยอะฟังค่ะ
ที่บอกตั้งแต่ตอนช่วงปีใหม่นั่นแหละค่ะ
ว่าอาจจะมีนัดกันไปทำบุญอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็พาคุณแม่ไปด้วยค่ะ
ก็ตั้งใจไปก็เนื่องในโอกาสปีใหม่นี่แหละค่ะ
แล้วก็ไปวัดที่อยู่ใกล้บ้านตามสะดวกค่ะ
ก็พอไปถึงก็โอ้โหคนเยอะมากเลย
แต่ว่าคือด้วยความตั้งใจของเราเราอยากจะไปทำบุญจริงไงคะ
เราก็ไม่ได้ติดตรงนั้นนะคะ
ไม่ได้เสริมอะไรเลยค่ะก็ตั้งใจแค่อยากทำบุญรับปีใหม่อะไรอย่างนี้แหละค่ะ
แล้วก็พาคุณแม่ไปด้วยค่ะอยากให้คุณแม่ได้ทำบุญค่ะ
ก็น่ารักแซวหยอกเล่นเสียงเล็กเสียงน้อยเขามีความสุข
แล้วก็หมอดูทักด้วยนะคะว่าเบลล่าในปีนี้จะปังจะปั๊วมาก
ใช่ค่ะนี่แต่งตัวกันมาวันนี้ก็หวังว่าพี่เวียจะชวนไปวัดบ้างไปทำบุญบ้าง

เหลืองเป็นถังสังขทานกันมาเลยนะคะเราสองคน
ดิฉันเจอที่กองเขาจะชวนไปกระทืบชอบไปถามเขาบ่อย